นั้นยังไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองท้องกี่เดือนแล้ว
รู้แค่ว่าท้องก็น่าจะได้ไปคลอดข้างนอก

เพราะว่าพอออกศาลตัดสินอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีกังวลบ้างค่ะว่า
ถ้าลูกออกไปแล้วพอเขาโตมา
ต้องมีเพื่อนรอหรือเปล่า
แล้วก็นั่งฟัง ว่าวันนี้จะมีชื่อเราเยี่ยมญาติหรือเปล่า
วันนี้จะมีใครซื้อของให้เราไหม
เราจะได้รับจดหมายจากใครไหม

ไห้

คดียาไฟไฟสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเม็ดค่ะ

พาไปหาพี่หน่อยจะมาเอาแอร์กับพี่
หนูก็โอเคไปเช่ารถ
เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ในรถมันมีอะไรบ้าง
พอมาถึงด่านก็ตรวจรถตรวจคนธรรมดานี่แหละค่ะ

หนูก็เงียบไปเลย
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองท้องกี่เดือนแล้ว
รู้แค่ว่าท้องท้องค่ะค่ะ

ก็น่าจะได้ไปคลอดข้างนอกใจคิดอย่างนั้น
ผู้ต้องขังที่เป็นคุณแม่ค่ะ

ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเรียกว่าผู้ต้องขังกลุ่มพิเศษ

กลุ่มผู้ต้องขังตั้งครรภ์สูงอายุพิการ
ก็จะเป็นการแบ่งแยกเพื่อได้รับการดูแลที่อย่างเหมาะสม
ของเราก็จะมีหมอสูติค่ะมาเข้ามาตรวจอยู่ตลอดค่ะ
ด้านนักจิตแล้วก็จะมีนักสังคม

เผื่อเขามีความเครียดความกังวลไหม
อันนี้คือเรื่องสภาพจิตใจนะคะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งออกไปตรวจค่ะ
ฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลภายนอก
หนูกลัวว่า หนูไม่รู้ว่าในนี้จะเลี้ยงลูกได้
แบบว่าถ้ากลัวแบบต้องคลอดในนี้ แล้วก็เลี้ยงในนี้
ค่ะ กลัวเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่

ข้างนอกค่ะ แล้วก็มาเลี้ยงลูกในนี้
มีความแตกต่างอยู่ค่ะว่าพอเราคลอดเสร็จแล้ว

ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับหมอ

เราก็คิดว่าลูกจะเป็นอะไรไหม

ก็มีแบบคิดคิดมากบ้างค่ะ

จะมีพยาบาลช่วยไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงแล้วก็มีครับ
ในสูติบัตรเราจะขึ้นว่าที่อยู่

โรงพยาบาลตืดตืดตืดตืดบ้านเลขที่นี้

หญิงกลางอย่างเงี้ยพอเขาโตเข้าไป
ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นตราของเขาว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เกิดในคุกเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมัน

ก็ต้องเป็นที่ สามสิบสามทับสาม
แต่เราจะไม่ขึ้นว่าเป็นเรือนจำ

ก็หกโมงสิบห้านาที

คือที่ที่นี่นะคะห้องเด็ก
เสร็จแล้วเราก็ไปทำหน้าที่ของแม่
คือกวาดถู เช็ดกระจก
เสร็จแล้วเราก็เอาลูกไปอาบน้ำ

ตอนกลางคืนเราอยู่กับลูกตลอดเวลาค่ะ
ก็สามารถให้นมลูกตลอดเวลาเลย
ลูกเป็นกำลังใจของเราที่อยู่ในนี้
พอเห็นหน้าลูกเราก็รู้สึกเวลาผ่านไปเร็ว
ลูกดูเห็นหน้าลูกก็ไม่ท้อแล้วค่ะ

เพราะว่าเด็กอาจจะเริ่มจำค่ะ
แล้วก็รวมถึงซึมซับพฤติกรรมที่อยู่ภายใน

เห็นแม่นับก็นับหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
หรือรวมถึงในสภาพแวดล้อมที่เขาเจอกับ

บางทีเขาเจอแบบผู้ชายอย่างนี้

การที่เราส่งเด็กไปตั้งแต่เนิ่นนะคะ
เพื่อที่เด็กจะได้ไปสามารถปรับตัวภายนอกได้ดีกว่า
ท้ายที่สุดแล้วเด็กก็ควรจะอยู่กับครอบครัว

ครอบครัวพร้อมรับแต่ครอบครัวไม่พร้อม
ครอบครัวติดยาอยู่ใต้สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็ก
ลูกของเราอยู่กับเราที่นี่ได้หนึ่งขวบค่ะ

หนูกับแฟนหนูติด อีกคดีหนึ่งค่ะ

หนูก็อยู่ที่นี่เราติดคนละคดี
แต่แฟนหนูก็พ้นโทษก่อน
ลูกหนูก็จะได้ประมาณ แปดเก้า เดือนค่ะ

เพราะเขาน่าจะดูแลได้ดีกว่าหนู
หนูก็อยู่ในนี้ก็สู้ต่อไปค่ะ
น่าจะอยู่อีกไม่นานค่ะ
ก็มีกังวลบ้างค่ะว่า
ถ้าลูกออกไปแล้วพอเขาโตมา

แต่หนูก็ต้องบอกลูกตามความจริง
หนูก็เขียนจดหมายไปบอกแฟนแล้วค่ะว่า
ถ้ามีลูกถามหรือว่ามีคนถาม

กับสิ่งที่เราเคยพลาดไปแล้ว

พลาดแม่พลาดนะอะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์หนึ่งเราก็ รอจดหมาย

เพราะว่ามันใช้เวลานาน

บางทีก็ต้องรอเป็นเดือน
กว่าจดหมายข้างนอกจะถึงเรา
ทีนี้ก็เขียนจดหมายได้แค่อาทิตย์ละครั้ง

วันนี้เราต้องเขียนจดหมายหาแม่นะ
อาทิตย์หน้าต้องเขียนจดหมายหาแฟนนะ
อย่างนี้ค่ะ
วิดีโอคอลก็คือเดือนละครั้ง
แล้วก็นั่งฟังว่าวันนี้จะมีชื่อเราเยี่ยมญาติหรือเปล่า
รอทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์
เราก็ นั่งรอว่าวันนี้เราจะได้เยี่ยมญาติไหม
วันนี้จะมีใครซื้อของให้เราไหม
เราจะได้รับจดหมายจากใครไหม

องไห้

ทุกคนที่เป็นแม่ลูกอ่อนหรือแม้แต่คนท้องเองคือ
ไม่อยากจะให้ลูกต้องมาเจอสภาพ
ที่แม่ต้องใส่ชุดสีฟ้าทุกวัน

นิดเดียว
ฝากถึงทุกคนที่อยู่ข้างนอก
ถ้าคบเพื่อนหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว
ก็อย่าเชื่อใจคนมากเกินไป
ทุกคนสามารถผิดพลาดได้

ถ้ารู้ตัวว่าก้าวเข้าไปในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
ก็ให้รีบถอยหลังกลับมา